เหตุเพลิงไหม้รถบรรทุกสิบล้อคันหนึ่ง
แต่รถบรรทุกสิบล้อคันนี้มีเจ้าโจรขโมยไป
แล้วไม่รู้ว่าเหตุใดทำไมถึงเกิดเพลิงไหม้และโจรก็จอดทิ้งไว้ข้างทางเลยนะครับ
แล้วก็เจ้าโจรคนนี้ก็อาศัยช่วงจังหวะชุลมุนที่เจ้าหน้าที่ต้องมาดับเพลิง
รถบรรทุกที่มันไหม้อยู่เนี่ยหลบหนีไปได้นะครับนี่แหละครับคือตอนแรกเป็นภารกิจ
ในการที่เจ้าหน้าที่จะต้องตามล่า
ได้รับแจ้งมาแล้วนะฮะจากร้อยเวรสอบสวนของสพประจันตคาม
จังหวัดปราจีนบุรีให้ช่วยสกัดจับหน่อยนะฮะเพราะว่ามีโจรเนี่ย
ขโมยรถบรรทุกสิบล้อแล้วก็ข้ามจังหวัดเลยนะครับ
จาก ปาจีนบุรีเข้าสู่จังหวัดฉะเชิงเทรากำลังผ่านเส้นทางถนนหลวงสามศูนย์สี่
แยกจังหวัดสะแก้วมุ่งหน้ามาทางพื้นที่ของสพพนมสารคามที่ฉะเชิงเซาแห่งนี้
ทีนี้ครับตำรวจชุดสืบสวนพร้อมสายตรวจก็ร่วมสกัดจับทันที
ก็ได้รับแจ้งนะครับว่ามีคนพบรถสิบล้อต้องสงสัยที่ถูกขโมยมาแล้ว
และตรงกับข้อมูลที่มีการแจ้งกันมาคือรถสิบล้อฮีโน่สีขาว
เลขทะเบียน แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ นครราชสีมานะครับ
ไปพบจอดอยู่ตรงถนนช่วงทางแยก สามศูนย์หนึ่งเจ็ด บ้านห้วยพลู
ที่ตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคาม

แล้วก็มีเสียงคล้ายยางระเบิดมีเปลวเพลิงลุกไหม้
ก็ต้องแจ้งศูนย์อาสาสมัครดับเพลิงภาคตะวันออกทีมดับเพลิง
บตเกาะขนุนแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยพนมจุดเกาะขนุน

ทีนี้ตอนดับเพลิงก็มีเสียงเหมือนระเบิดดังขึ้นตลอดเวลาเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก
ในการดับเพลิงครั้งนี้นะครับ
พอดับเพลิงได้ก็ตรวจสอบนะฮะ
รถบรรทุกคันนี้ถูกขโมยมาจริงได้รับความเสียหาย

ขณะที่คนขโมยคนร้ายหายไปไหนไม่รู้
เพราะว่าอาศัยช่วงจังหวะชุลมุนที่เขากำลังดับเพลิงกันอยู่
หนีไปถ้ำกลางเหตุชุลมุนและความมืดนะครับ
ทราบชื่อของคนร้ายก็คือนายนัทธวุฒิจำนงบุญอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ
ตอนนี้ตำรวจของสพพนมสารคาม
ก็ร่วมตรวจสอบพร้อมบันทึกเหตุ
ก่อนจะส่งมอบต้องเรียกว่าเป็นซากแล้วคุณ
ซากรถบรรทุกสิบล้อที่ถูกขโมยมา
แล้วก็หลักฐานอื่นให้กับทางร้อยเวรสอบสวน
ของสพประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีเขานะครับ
เพื่อนำกลับไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ส่วนนี้คือหน้าของคนร้ายที่ขโมยรถคันนี้

แล้วก็ต้องมาสอบถึงสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้ต่อไปด้วยนะฮะ